คุณผู้ชมครับช่วงนี้มาเริ่มด้วยเหตุการณ์ของอาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนั้นมีปัญหากันนะครับ
ก็ใช้อาคารห้องเรียนรวมในการเคลียร์ปัญหาสุดท้ายเคลียร์ไม่ได้
มีหนึ่งท่านครับใช้ปืนยิงอาจารย์สองท่านเสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเก้านาฬิกาของวันนี้นะครับเกิดเหตุสลดที่
เนื่องจากว่ามีอาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนครนะครับ
ก่อเหตุยิงอาจารย์มหาวิทยาลัยเดียวกันนะครับเสียชีวิตสองราย
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
โดยมีการยิงกันเสียชีวิตภายในมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนครนะครับ
ที่อาคารพุทธวิชาลัยชั้นห้าห้องสอบวิทยานิพล
เบื้องต้นพบผู้เสียชีวิตสองรายคือดรพิชัยชัยสงครามอายุห้าสิบปี
และดรนัทพลชุมวรฐายีครับอายุห้าสิบปี
ทั้งสองคนนั้นเสียชีวิตนั้นเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชพัฒนพระนคร
ขณะที่พลตำรวจโทสานิตมหาธาวร รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
จากการสอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์ก็พบว่า
ผู้ก่อเหตุนั้นเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเดียวกันกับผู้ตายครับ
น่าจะมีเรื่องที่ไม่พอใจกันมาก่อน
วันนี้ผู้ก่อเหตุจึงเตรียมอาวุธมาเพื่อเคลียร์ปัญหากัน
แต่ว่าเคลียร์ไม่รู้เรื่องจึงเกิดเหตุสลดขึ้นนะครับ
ขณะที่ตอนนี้เจ้าที่รักษาความปลอดภัยของอาคาร
ก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนนั้นเข้าไปเก็บภาพด้านในนะครับ
ซึ่งทราบภายหลังนะครับว่าผู้ก่อเหตุนั้นคือ
ซึ่งก็เป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยเดียวกันนะครับ
ซึ่งภายหลังจากก่อเหตุนั้นอาจารย์ท่านนี้ก็หลบหนีออกไปจากที่เกิดเหตุ
ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอนั้นเป็นภาพของผู้ก่อเหตุนะครับ

แล้วก็กำลังตรวจสอบจากเรื่องของนักศึกษาที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ

ความคืบหน้าติดตามได้ในข่าวช่วงต่อไปกับไทยรัฐทีวีครับ